คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวเรื่องนี้
คุณผู้ชมจะเห็นความสู้ของคุณแม่มากเลยนะคะแม่ไม่ได้

ไม่รู้จักเอางี้ไม่รู้จักใครเป็นพิเศษ

นึกเท่าไหร่ก็ไม่มี ไม่มีเส้น ไม่รู้จักผู้ใหญ่ ไม่มีค่ะ ติดต่อเองหมด ไม่มีค่ะ
นายรณรงค์นี่กว่าจะมาให้แม่ก็ต้องโดนแม่ว่าไปหลายยกเหมือนกัน โอ้เขา

คุณก็เข้าไปที่ชมรมเขา
ถึงได้มา ต่อว่า ใช่ นี่คือลูกตือก็จำ

คือลูกตือก็จำเป็นเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้แล้ว

โทรไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่แค่อันนี้เขาไม่รับแล้วไม่โทรอีกมา
โทร โทร โทร
ยังโทรอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่
คือที่คุณแม่บอกว่าในระหว่างที่ยังตัดสินไม่เสร็จมัน

ขังจริงไหมอยู่หรือเปล่าเข้าคุกจริงหรือเปล่า
ทำไมทำไมมันไม่เชื่ออะไรขนาดนั้นเลยเหรอ?
มันต้องการความมั่นใจจะได้อุ่นใจ

ไม่รู้แม่ไปแม่ก็เขาถามว่ามีอะไรให้ช่วย
แม่ก็บอกแม่อยากเข้าไปในค่ายมณฑลสิบแปด
แล้วถามเข้าไปทำไมบอกแม่อยากไปดูว่าเขาติดคุกจริงไหม

เขาก็บอกว่าด้วยกิจของผมนะจริง

ประมาณสักครึ่งเดือนเขาย้ายมาไปสระบุรีแม่ก็ไปที่สระบุรีไปหาเขาเรียกอะไร
แม่ก็ขึ้นไปแม่แบบบอกว่าแม่จะมาถามคนคนนี้มาย้ายมาอยู่สระบุรีจริงไหม เขาก็ อืม
เช็คให้แม่ก็บอกจะเยี่ยมได้ไหมเขาบอกไม่ได้ จะไปขอเยี่ยมเขาด้วยเนาะ แม่ก็
เพราะว่ากว่าจะได้ตัวก็ ใช่แล้วล่าสุดพอตัดสินแล้วไปอยู่บางขวางแม่ก็โทร

เวลาไปคนเขารู้ไหมว่านี่แม่น้องพลอย

แล้วเขาจำเราได้ไหมว่าจริงเราเคยมาก่อนน่าจะเป็นข่าว

ทนายรณรงค์คะตั้งแต่แบบรับทำคดี
ช่วยดูคดีช่วยพาไปร้องเรียนมาเนี่ยนะ

อันนี้เกินมาตรฐานเฉลี่ยไหม
คือแบบทำเกินกว่าที่ตัวทนายคาดหวังไหม

ไม่รู้สิแต่ว่ามันไม่ควรจะยากขนาดนี้
แต่มันก็ทำให้ผมสะท้อนอย่างหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
ในกรณีที่ผู้ต้องสงสัยหรือจำเลยหรือผู้ต้องหาเป็นนายทหาร
กระบวนการยุติธรรมในการดำเนินการของตำรวจมันไปไม่ถึง
การจะเข้าไปสืบค้นไปตรวจสอบไปสืบสวนในค่ายทหารนี่มันทำยาก
การจะขอหมายจับแล้วเอาหมายจับไปจับกลุ่มนายทหาร

ก็ต้องทำผ่านผู้บังคับบัญชา ผ่านนายทหารรัฐธรรมนูล
เพราะงั้นในคดีนี้มันถึงเห็นได้ชัดว่าพอ
คนทำผิดเป็นทหารแล้วหนีเข้าค่ายเนี่ย
กว่าตำรวจจะขอเอกสารกว่าจะประสานงานได้มันใช้เวลา
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าไอ้คนที่กระทำแบบนี้เป็นพลเรือนธรรมดาเนี่ย
แป๊บเดียวก็จับได้แล้วหนีตรงไหนก็จับได้
คือเขตอำนาจคือทหารเขาก็จะใช้สารทหารเขาถูกไหมคะ
คือเขตทหารเขตอำนาจศาลอาจจะใช้คำผิดนะ
อำนาจสารทหารคือเขาจะมีของเขาเพราะฉะนั้น
การที่คนที่ถูกกล่าวหาผู้ต้องสงสัยหรือใดก็แล้วแต่เป็นทหารเนี่ย
ทำให้การใช้ระบบเนี้ยมันยาก เพราะแต่ก็ต้องยอมรับคือเขาก็มีของเขาเองไง ใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตำรวจเขาไม่ทำนะบางครั้งกว่า
แต่ว่าด้วยอย่างสมมุติว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ย เขาก็ไปเชิญตัวมาเลยอะ

คืออัตราเร่งมันต่างกัน อัตราเร่งมันต่างกันเนี่ยมัน
ต้องมีหนังสือเชิญถึงสองฉบับ ฉบับที่สามถึงจะออกเป็นหมาย

หมายเรียกที่เราเรียกใช่ไหมที่เราเรียกหมายเรียกหมายเรียกอย่างนี้ใช่ไหม เชิญอะใช้เวลาทั้งสิบวันสิบวันไม่มาก็ต้องอีกสิบวัน
น้องตายไปแล้วต้องมานั่งรอเรียกอย่างละสิบวัน
แม่ว่า แม่ว่าขบวนการยุติธรรมอะ มันไม่มีหรอกนะ
ไม่รู้นะแม่พูดน่ะแม่พูดในฐานะชาวบ้านธรรมดา
ขบวนการยุติธรรมมันมันไม่มีมันถูกแบ่งนะ
คือเราเห็นความติดขัด เราเห็นความ ติดขัด อ่า ใช่ค่ะกระบวนการยุติธรรมอะ มันถูกแบ่งถูกแบ่ง
หลังจากว่าหลังจากตั้งแต่แม่แม่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ตั้งแต่น้องพลอยหายวันแรกแล้วตั้งแต่แม่ย่างก้าวเข้าไปโรงพักแล้ว
ทุกแห่งที่แม่ไปแม่แทบจะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะ
แม่แทบจะไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
กับน้องพลอยอายุยี่สิบห้าปีนั่นแหละมันแตกต่างกัน
ความยุติธรรมของแม่ถูกแบ่งจนถึงการตัดสิน
แม่ถึงได้สู้ถึงชั้นดีกาแม่สู้ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่รู้อะ
ผลออกมาเป็นยังไงแม่ก็ไม่รู้แต่แม่ก็ต้องสู้